นิชาออนจินดาพลก็ซิลแชมป์แรกแห่งปีในประเภทหญิงเดี่ยวครับ
ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ
ในประเภทหญิงเดียวนะครับเป็นการโคจรมาพบกันเอง
อันดับที่สิบสามของโลกและมือหนึ่งของรายการในชุดสีชมพูนะครับ
พบกับพรปวีช่อชูวงในชุดสีเหลือง
ก็ผลปรากฏว่าเกมนี้เป็นนิชาออนครับที่อาศัยประสบการณ์
ตบเอาชนะไปสองเกมรวดครับสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดและยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดนะครับ
นั่นทำให้นิชาออนประเดิมคว้าแชมป์แรกแห่งปีมาครองได้สำเร็จครับ
ชาออนก็เปิดเผยว่าแชมป์นี้เป็นเพียงแค่ก้าวแรกในปีนี้นะครับ
หวังว่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยก็มีเป้าหมายหลักก็คือ
การทำอันดับให้ติดท็อปเทน
รวมถึงฝันที่จะเป็นหนึ่งในแปดนักแบตมินตันหญิงนะครับ
ภูมิใจนะคะที่เปิดมาเราก็ทำมันสำเร็จในในรายการนี้นะคะ
แต่ว่ายังมีรายการต่อไปอีกที่เราต้องทำผลงาน
อันนี้ถือว่าเป็นแค่บันไดก้าวสั้นเองที่เรา คว้าแชมป์มาในรายการนี้

รายการต่อไปนี้ก็ถือว่าจะเริ่มจะเข้มข้นแล้ว

เราก็จะทำหน้าที่ดีที่สุดค่ะ
แล้วก็จะรีบฟื้นฟูร่างกายจากแข่งวันนี้ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปมาเลเซียแล้วค่ะ

เดชพลภัวรานุเคราะห์ที่จับคู่กับพุทธิตาสุภจิรกุลนะครับ
มือวางอันดับที่เจ็ดของรายการในชุดสีชมพูนะครับ
พบกับชานเป็งซุนที่จับคู่กับโกหลิวหญิง
เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกนะครับ

ผลปรากฏว่าคู่ของไทยครับต้านไม่ไหว

ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบสี่ และ สิบหกต่อ ยี่สิบเอ็ด ได้รองแชมป์นะครับ
ส่วนผลอีกสองคู่นะครับในประเภทหญิงเดี่ยวเนี่ยมาดูกันครับ
ก็มีจงกลพันธ์กิติธารากุลนะครับ
ที่จะคู่กับระวินดาประจงใจ
เอาชนะอวันดาที่จับคู่กับอิสตรารานีไป
ต่อศูนย์เกมนะครับเป็นคู่จากอินโดนีเซีย
ส่วนชายคู่นะครับติ่นอิสริยเนธนะครับ
ที่จะคู่กับกิติศักดิ์นามเดชนะครับ
ก็เอาชนะคู่ของอินโดนีเซียไป
ต่อหนึ่งเกมครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด
ต่อยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองต่อยี่สิบนะครับ